มีเรื่องเมาส์มาให้ตามเผือกกันอีกแล้ว

เมื่อเพจดังบันเทิงอย่างเจ๊มอยร้อยแปด
แฉเรื่องของนางเอกออร่าที่มีแฟนติดเกมหนักมาก

เอาแต่นั่งเล่นเกมชวนไปไหนก็อิดออดไม่ไป

บางทีก็ต้องปล่อยให้เราไปกินข้าวคนเดียวเที่ยวคนเดียว

ไม่สนใจแต่เปย์ได้ก็ยังดีถูก
อันนี้ถูกหนูหนูฉลาดแล้วหนูอยู่เป็น

ภายนอกมีแต่คนอิจฉา

แต่อย่างว่าได้แฟนหล่อรวย

ยังไงก็ต้องแลกอะเนาะ

เดียวเนี่ยคุณแม่เอาแล้วจะเป็นแฟนกันได้เดี๋ยวมันหิวเมื่อไหร่มัน

ใช่เดี๋ยวไฟดับเขาก็อยู่กับเรา

คือเขาเคยมีการเลิก เลิกกันไปแล้ว

อยากรู้อีกแล้วว่าแองจี้ต้องเขียน
มันตุดจีนนะคะห้ามด่าหยาบคายนะคุณแม่
ไม่ด่า อยากรู้เฉย

ก็คือไม่ได้ตัวใหญ่ไม่ได้ตัวสูงมาก

เดี๋ยว ใช่เหรอ

ถ้าสมมุติเป็นชะนีนี่ชะนีนี่ก็ใช่ว่าย่อย
ก็ใช่แต่หมายความว่า เขาก็ยัง กลับไปหาคนเก่าไงชะนีนี้ ก็แรง

ใช่ก็คนเก่าก็ยังดูแลอยู่แล้วก็คบคนใหม่

ใช่กับอีกคนนึงก็คือตัวไซส์กับคนเดียวกับคนนี้แหละ

โปรดติดตามตอนต่อไป